คุณผู้ชมที่จังหวัดสุราธานีมีเหตุการณ์ตกใจเกิดขึ้นนะคะ
ผู้ชายอายุยี่สิบเก้าปีโอ้โหยังกำลังแข็งแรงเลยอะ
อยู่ไปเตะก้านคอเด็กหญิงอายุเก้าขวบอะค่ะคือเตะเข้าที่หน้าน้องสลบเหมือดเลย
โดนเข้าไปทีเดียวคือน้องน็อกคาพื้นเลยนะคะ
คืออาการหนักเนี่ยค่ะคือน้องสลบตั้งแต่ตรงที่เกิดเหตุ
ถูกนำตัวขึ้นรถโรงพยาบาลก็ยังสลบปลุกไม่ฟื้นเลย
แม่คิดว่าแบบลูกตายไปแล้วอะ เด็กอะแล้วเด็กผู้หญิง
ใช่ค่ะน้องไปฟื้นเอาอีกทีนึงคือที่โรงพยาบาลนะคะ
หลายคนก็สงสัยว่าโอ้โหเป็นผู้ชายทั้งแท่งทำไมถึงทำกับเด็กผู้หญิงขนาดนี้
มันมีเหตุการณ์มันมีมูลเหตุอะไรอะไปดูกันหน่อยค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงเขาโพสต์ภาพนี้เอาไว้เป็นเด็กผู้หญิงนอนสลบเลยค่ะ
อยู่บนเตียงแล้วก็เขียนข้อความค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะ
บอกว่า ต้องเลวขนาดไหนทำร้ายเด็กจนสลบ
ลูกหลานใครใครก็รักเด็กเล่นกันพ่อแม่ไปทำร้ายลูกคนอื่นขนาดนี้เลยหรือ
บอกไว้เลยไม่มีการยอมความจนป่านี้ยังไม่ฝืน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งเมษายนแล้วนะคะช่วงประมาณสี่โมงเย็น
เราก็ต้องไปตามหาต้นสายปลายเหตุแล้วว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้มาให้นะคะ
ไปสอบถามหาความจริงว่ามันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ไปบ้านของน้องคนที่ถูกทำร้ายจนสลบเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งเมษายนวันที่คุณศักดิ์สิทธิ์ลงพื้นที่เนี่ย
น้องกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
ก็มีคุณแม่มีพี่พี่เพื่อนเพื่อนมาเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด อาการของน้องตอนนี้ไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะคะ
น้องสามารถพูดคุยกับเพื่อนกับคุณพ่อคุณแม่ได้แล้ว
แต่น้องยังมีอาการภาวะอยู่บ้างค่ะ คุณศักดิ์สิทธิ์ได้คุยกับคุณพ่อของน้อง
คุณพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็นวันที่หนึ่งเมษานั่นแหละ
ลูกสาวเนี่ยกำลังวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนแล้วก็เด็กข้างสนามฟุตบอลของหมู่บ้าน
อยู่กันประมาณเกือบสิบคนได้ทีนี้จังหวะเด็กเล่นกันเนาะเล่น
เล่นกันไปสักพักหนึ่งอยู่แบ่งออกเป็นสองกลุ่มสองฝ่าย
คือเหมือนเล่นกันแล้วทะเลาะกันนะคะแล้วก็เลยแบ่งกันเป็นสองพวก
ตามภาษาเด็กพอทะเลาะกันเข้าก็เอาละเอาก้อนหินแถวนั้นน่ะ
คือคว้าอะไรได้น้องก็คือสองฝั่งหยิบก้อนหินตรงนั้นคว่างใส่กันค่ะ
ทีนี้ลูกสาวของพ่อเนี่ยก็หยิบก้อนหินคว่างไปฝั่งตรงข้ามเหมือนกัน
แต่มันไปโดนน้องวัยเจ็ดขวบน้องผู้หญิงคนนึง
โดนเข้าที่หัวพอดีเลยค่ะน้องคนนั้นเนี่ยหัวแตกเลือดอาบเลยค่ะ
ในกลุ่มก็เลยรีบวิ่งไปบอกพ่อของน้องที่หัวแตกว่าเนี่ย
น้องหัวแตกนะมีการแบบคว่างก้อนหินใส่กันพ่อกำลังเตะฟุตบอลอยู่พอดี
ตกใจมากรีบวิ่งมาดูพอเห็นลูกเลือดอาบถามก่อนเลยใครใครทำลูก
และเนี่ยค่ะเพื่อนในกลุ่มก็ชี้อย่างนี้ว่าน้องคนนี้เป็นคนทำค่ะ

พ่อผู้ชายที่อายุยี่สิบเก้าปีคนนี้ค่ะ ก้านคอเข้าไปหนึ่งทีอะ โอ้โห
เนี่ยคือเตะเข้าไปเข้าหน้าน้องปั๊ก น้องสลบลงไปกับพื้นเลยค่ะ หนูก็มัสติตรงนั้นเลยครับ
ตีบนโดยกันนั่นแหละช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลครับ

พอเกิดเรื่องขึ้นก็มีคนไปแจ้ง
ครอบครัวของน้องที่โดนเตะเนี่ยนะคะ

พอรู้ว่าลูกโดนเตะจนสลบ
ใจแม่เหมือนถูกฉีกเป็นชิ้นนะคะ

เห็นลูกสลบปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ฟื้นแม่บอกตอนนั้นในใจคิดแล้วว่า
ลูกไปแล้วแน่ลูกไม่อยู่กับเราแล้วแน่
ใจสลายเลยค่ะทำอะไรไม่ถูกเรียกรถพยาบาลพาลูกไปส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
ระหว่างทางที่ขึ้นรถพยาบาลไปก็พยายามปลุกลูกตลอดเลยนะลูกไม่ฟื้นเลยค่ะ
กว่าจะฟื้นอีกทีนึงก็คือถึงโรงพยาบาลไปแล้วอะค่ะ
น้องก็ถูกนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินไปสุดท้ายคุณหมอออกมาบอกคุณแม่บอกว่า
น้องเนี่ยฟันเขี้ยวด้านซ้ายโยกกระดูกกรามด้านซ้ายร้าวกรามขวาบวมค่ะ
น้องต้องนอนโรงพยาบาลสองวันนะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่า
อาการดีขึ้นมากแล้วแล้วก็คุณหมอให้กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านแล้ว
แม่บอกว่าไม่เข้าใจเลยเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็เด็กเล่นกันแล้วก็เด็กทะเลาะกันโอเคแหละ
ก็ยอมรับแหละว่าน้องอาจจะทะเลาะกันเลยเถิดมีการคว่างก้อนหินใส่กัน
แล้วก็ลูกเธออาจจะคว่างแม่นไปหน่อยไปเข้าโดนหัวของลูกของผู้เกาะเหตุจนหัวแตก
แต่ ต้องทำร้ายกันขนาดนี้เลยเหรอเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อนะ
ถ้าเกิดลูกเธอเป็นคนที่โดนคว่างจนหัวแตกเนี่ยเธอก็คงโกรธเหมือนกัน
แต่ต้องทำกันขนาดนี้จริงเหรอเพราะว่าส่วนตัวก็รู้จักกันน่ะ
รู้จักกับคนที่เตะลูกเธอเป็นญาติกันซะด้วยซ้ำ
ที่ครอบครัวนี้โกรธคืออะไรรู้ไหมคะทั้งทั้งที่รู้จักกัน
ทั้งที่เป็นญาติกันทั้งที่น้องอาการหนักขนาดนี้
ไม่มีคำขอโทษสักคำเดียว
แต่ไม่รู้เขา ไม่รู้เขาคิดปลื้ม
แฟนพี่แกแฟนพี่ดุดใจพอพี่อยู่โรงพยาบาลต้องแฟนดุดใจค่ะ
นั่นก็ไปแจ้งความเขาไม่เหลหน้าเขาไม่ขอโทษ
นั่นแหละพี่เสียใจตอนนั้นแหละถ้าเขาไปถึงเขา ขอโทษนะก็เออ
แต่ไม่ใช่ใจดำ
โอ้โหสงสารเด็กมากเลยนะคะ
เด็กผู้หญิงอายุแค่เก้าขวบแล้วต้องมาโดนกับอะไรแบบนี้
คือเด็กเขาเล่นกันถึงแม้ว่าเขาทะเลาะกันก็ตาม
ถึงแม้ว่ามันจะรุนแรงหน่อยเอาหินปลากัน
สิ่งที่ผู้ปกครองผู้ใหญ่ทำได้คือตักเตือนเด็ก สอนเด็ก ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีคุณไปเตะก้านคอเด็กโอ้โห
ลูกเขาก็มีพ่อมีแม่นะคะ โอ้โหทำกันแบบนี้มันไม่ได้อะ อืม
คุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของร้านขายของชำ
อยู่ติดกับสนามฟุตบอลจุดที่เกิดเหตุนะคะ
เขาก็บอกว่าเด็กเขาไปเล่นกันมาเป็นเด็กเล็กอะ
เขาสนตามภาษาเด็กทะเลาะกันบ้างตามภาษาเด็ก
เด็กผู้หญิงเจ็ดขวบแปดขวบเก้าขวบเนี่ย
เขาก็เล่นกันแยกกันเป็นสองกลุ่มปลาหินใส่กัน
ตรงนั้นน่ะหินมันเยอะเนี่ยค่ะทั้งหินลูกเล็กลูกใหญ่
แต่เด็กที่ปลาหินคืออาจจะปลาแรงไปหน่อย
แล้วไปโดนศีรษะจนเลือดอาบของลูกคนที่มาก่อเหตุ
แต่พ่อเด็กก็เล่นฟุตบอลอยู่
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าพ่อเด็กเล่นฟุตบอลแล้วเล่นแพ้
แล้วอารมณ์ค้างโมโหมาลงกับเด็กหรือเปล่า

เพราะไม่งั้นทำไมอยู่ดีมาเตะ ขนาดนั้น มันรุนแรง
เออ เด็กๆนะ เด็กๆก็คือ เขาเรียกคือคือพอเด็กทะเลาะกันอะ

เหมือนกับว่า พอไม่ถูกใจก็ก็เครื่องใส่ก็
อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่บังเอิญไปโดนพอดีครับ

คือเราก็มันคือจริงต้องแยกสองประเด็นนะ

แต่ในช่วงจังหวะนั้นคือพอเห็นลูกตัวเองหัวแตกแล้ว
บางคนก็คุมสติได้บางคนก็คุมสติไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปบ้านของคนที่ก่อเหตุนะคะก็อยู่ไม่ไกลกับบ้านของน้องคนเจ็บอะ
เป็นญาติกันด้วยบ้านก็อยู่ใกล้กันด้วยแต่ไม่เจอคนก่อเหตุค่ะ
แต่เจอลูกสาว วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านแล้วก็ที่ศีรษะของเด็ก
ถูกปิดแผลอยู่เป็นแผลที่ศีรษะที่ถูกหินปลานะค่ะ ก็เย็บไปสองเข็มค่ะ
ล้างแผลที่โรงพยาบาลเมื่อเช้าพ่อของคนก่อเหตุ
ซึ่งเป็นปู่ของเด็กที่บาดเจ็บอะนะคะบอกกับทีมข่าวว่าตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย
คนก่อเหตุเขาก็ออกจากบ้านไปไหนก็ไม่รู้ติดต่อไม่ได้เลย
เรื่องที่เกิดขึ้นปู่ของเด็กบอกว่าก็รับไม่ได้เหมือนกัน
ที่ลูกไปทำเกินกว่าเหตุแบบนี้เข้าใจว่าลูกน่าจะอารมณ์ชั่ววูบ
รักแล้วก็ห่วงลูกสาวเห็นลูกสาวเลือดอาบ
คงแบบอารมณ์ชั่ววูบกลั้นเอาไว้ไม่อยู่แล้วก็นิสัยพื้นฐานเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วด้วย
ตอนเนี้ยเรื่องมันไปไกลแล้ว ฝั่งน้องคนที่ถูกเตะก้านคอเนี่ย
เขาโพสต์เฟซบุ๊กแล้วคนก็แชร์กันเยอะแล้วเป็นเรื่องใหญ่โตแล้ว
บอกว่าฝั่งเราไม่ดูแลไม่ช่วยเหลือไม่ขอโทษปู่ก็เลยบอกว่างั้นปู่ขอบอกผ่านไทยรัฐทีวีไปเลยก็แล้วกัน
ว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยปู่ก็ไปขอโทษฝั่งผู้เสียหายเขาแล้ว
ไปดูอาการเด็กที่โรงพยาบาลแล้วให้เงินไปสามร้อย
ให้เงินไปสามร้อยเพื่อรักษาพยาบาลเบื้องต้นปู่บอกว่าก็ปู่เองก็ไม่มีสตางค์ยากจน
มีเงินติดตัวไปสามร้อยก็ให้ไปก่อนสามร้อยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวดูแลค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด
แล้วเดี๋ยวจะพาลูกชายซึ่งเป็นคนก่อเหตุไปเตะก้านคอเด็กเดี๋ยวจะพาไปขอโทษ
ปู่ก็เลยบอกว่าทำไมถึงโพสต์แบบนั้นตำรวจเนี่ยมาถึงบ้าน
มาถามเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่ก็แต่สิ่งที่ฟังฝั่งของน้องที่ถูกเตะขั้น
เขาบอกว่าก็คนก่อเหตุเองไม่ได้ขอโทษไง
ให้ปู่ไปขอโทษแทนให้ภรรยาไปขอโทษแทนซึ่งมันไม่ใช่
ค่ะ รับผิดชอบทุกอย่าง ให้โม่ว่ามา ให้โม่กวดตื้อว่าพื้นเราก็รับผิดชอบแต่เราอย่าให้ ถึงโรงพักก็ไปแจ้งความ พอแจ้งความ
ป่าเขาแช่เลยค่ะนี่ ถึงได้ยาวเราก็คุยกับเขาดีดีว่าเรา
ล่าสุดนะคะคนก่อเหตุก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกันนะ
ทำนองตัดเพราะว่าผมต้องตายใช่ไหม
ทุกคนถึงจะให้อภัยกับสิ่งที่ทำพลาดไป

แล้วตอนนี้เขาก็รู้สึกเครียดมากค่ะ